มาเดี๋ยวชวนดอมกับพี่เบิร์ดคุณผู้ชมไปงานงิ้ว

เวลาขวัญจะมาเล่าข่าวแล้วจะชวนไปงาน

เรียบร้อย วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละค่ะเมื่อกี้ตอนต้น

ตัดภาพกลับมาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไล่ตีกันซะแล้ว เสร็จแล้วปั้ง

ครับ แล้วยังไงเฮ้ยใครยิง

จะบอกให้ไอ้ลูกปืนที่มันออกมาที่ปั้งนั่นน่ะ

แต่มันไปโดนผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเที่ยวงาน

โดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ

เอาจริงจบไปเมื่อสิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่แม่ของสาวที่ถูกลูกหลงได้รับบาดเจ็บ

อ่านให้ฟังบ้านป่าเมืองเถื่อน

มันทำร้ายจิตใจคนเป็นแม่อย่างกู
งิ้วลาดยาวและอย่าให้เรื่องเงียบ นี่แหละค่ะแล้วล่าสุดอาการเธอเป็นยังไง
อาการของหญิงสาวที่ถูกลูกหลงเนี่ยตอนนี้ปลอดภัย
แต่ยังต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วนคดีความตำรวจบอก ครับ
ยังหาตัวไอ้มือปืนไม่ได้เฮ้ย แต่ชาวเน็ตบอกโอ้ชาวเน็ต
เดี๋ยวตัวนักสืบนะพี่เบิร์ดดอมเขาบอกว่าเขารู้เลย
มือปืนคือคนไหนชาวเน็ตชี้เป้าเลยบอกก็ไอ้คนที่ใส่
เสื้อกีฬาสกรีนเลขหนึ่งอะ ทำไมตำรวจไม่เห็นเขาบอกแบบนี้
เพราะชาวเน็ตสังเกตว่าไอ้ชายที่ใส่เสื้อกีฬาเบอร์หนึ่งเนี่ย
ไปรับของบางอย่างจากผู้ชายอีกคนนึงแล้ววิ่งไล่คู่อริไป
หลังจากนั้นเสียงปืนก็เลยดังขึ้น นั่นแหละค่ะตำรวจอะ อื
เอาเป็นว่าต้องไปสอบกล้องวงจรปิดดูจุดอื่นดูคลิปพวกนี้ก็ได้เนอะ
ถ้าชาวเน็ตเขาบอกแบบนี้ตำรวจน่าจะทำงานได้ง่ายขึ้นมั้งคะ
เป็นมือปืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อืมตำรวจช่วยคุณแม่เขาหน่อยนะ
ค่ะ เออลูกสาวแม่เขาเจ็บเนี่ย